คุณผู้ชมมีเรื่องมาเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เวลาเราจะเดินทางไปไหนศึกษากฎบ้านเมืองเขาให้ดีนะคะ
มีการโพสต์เรื่องราวน่าสนใจน่าติดตามและน่าเป็นอุทาหรณ์
เขาเล่าบอกว่าคือมีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางไปญี่ปุ่น
ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่สนามบินของญี่ปุ่นกักตัวไว้ สิบสอง ชั่วโมง
เพียงเพราะว่าเอายาที่ห้ามนำเข้าญี่ปุ่นไปด้วย
แล้วเป็นยาที่มีส่วนผสมห้ามนำเข้าคุณนึกออกไหม
ที่สำคัญไปโดยที่ไม่มีใบรับรองแพทย์นี่ไงก็เลยเป็นประเด็น
เขาบอกว่าแจ้งเตือนคนไทยที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
หลังพบว่าเมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวชาวไทยรายหนึ่ง
ถูกเจ้าหน้าที่สนามบินกักตัวเอาไว้
เนื่องจากว่านำยารักษาโรคติดตัวไปด้วย
แต่นำเอาไปโดยไม่มีใบรับรองแพทย์

โดยยาดังกล่าวเป็นยาแก้ปวด
ที่มีตัวยาต้องห้ามไม่ให้นำเข้า
ตามคำสั่งจากรัฐบาลญี่ปุ่นนี่ไง
คือแต่ละประเทศเขาก็มีกฎมีระเบียบของเขานะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปศึกษาให้ดีนะคะ

ทีนี้เพจเฟซบุ๊กนี้เล่าต่อบอกว่า
ชายคนดังกล่าวถูกกักตัวไว้นานสักประมาณสิบสองชั่วโมง
ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร

ทางเพจได้นำเรื่องนี้มาแชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์

ที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะแน่นอนว่ามันเป็นประเด็นทางสังคม
และหลายคนก็ต้องเดินทางไปญี่ปุ่น
ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำธุระไปทำธุรกิจไปทำอะไรก็แล้วแต่
เราก็เลยสอบถามไปยังเพศรัชกรหญิงสุพัตราบุญเสริม
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ท่านเป็นรองเลขาธิการออยคณะกรรมการอาหารและยา
ก็เปิดเผยบอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นนั้น
หลีกเลี่ยงการพกพายาที่มีส่วนผสมต้องห้าม
ภายใต้กฎหมายของญี่ปุ่น
ซึ่งยาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด รายการ
ที่เป็นยาที่ต้องห้ามนำเข้าไปประเทศญี่ปุ่นโดยเด็ดขาด
อ้างอิงรายชื่อยาจากเว็บไซต์สถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น
ประจำนครซีแอตเทิลประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ตัวมีอะไรบ้าง

อันที่สองเนี่ยนิคลินนะคะส่วนอันที่สามที่ชื่อคล้ายกันหน่อย
อันดับที่ หก นะคะ Advil Cold and Sinus
นี่เป็นรายชื่อเจ็ดรายชื่อก่อนนะ
เราเอารูปซองยาให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะ
ฟังดิฉันอ่านอาจจะเอองงนะว่ามันเป็นยาอะไรป่ะ

คุณผู้ชมค่ะยากลุ่มนี้มีตัวยาสำคัญในการใช้แก้ปวด
ลดไข้บรรเทาอาการไอแพ้อากาศบรรเทาอาการท้องเสีย
มีสารสำคัญที่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่สามนะ

อีกตัวหนึ่งที่ไม่อยากที่ไม่อยากจะให้ผู้โดยสารคนไทย
นำติดตัวไปประเทศญี่ปุ่นคือตัวยาที่เป็นสูโดอีฟิดีนเดี่ยวๆนะคะ
คือเดิมเนี่ยซูโดอิฟิดีนเนี่ยมันเป็นยานะคะที่เอาไปผสม
เป็นยาแก้หวัดคัดจมูกอย่างเช่นใส่ลงไปในแอคติเฟสอย่างเงี้ยนะคะ
กับตัวยาอื่นๆทีนี้ในอดีตเนี่ยเกิดมีการนำสูโดอิฟิดีน
ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องคือเอาไปทำเป็นวัตถุดิบผลิตยาบ้า
เราจึงยกระดับซูโดอีฟิดีนเนี่ยนะคะเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท
ประเภทที่สองไม่มีขายในร้านขายยาจะต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น
แพทย์สั่งจ่ายว่าสั่งจ่ายซูโดฟิดีนแล้วก็ต้องทำรายงานการสั่งจ่ายยา
มาที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
คุณผู้ชมใครที่จะไปญี่ปุ่นหรือว่าไปประเทศต่างไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ
ท่านศึกษากฎระเบียบให้ให้ดีทีนี้รองเลขาธิการอย.ยังมีคำแนะนำดีๆนะคะ
บอกว่าสำหรับคนที่ต้องนำยาติดตัวเพื่อใช้เฉพาะเมื่อเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
หรือประเทศอื่นให้นำใบรับรองแพทย์ติดตัวไปด้วย
แกะยาออกจากแผงบรรจุยาที่มีชื่อยาระบุไว้
และปริมาณไม่ควรเกินใช้ สามสิบ วันในการรักษาตัวเอง
อันนี้นึกภาพออกเลยบางคนแกะยาพกสะดวกไง
แต่เขาไม่รู้ว่ายาที่เราพกไปมันชื่ออะไร
เอามาจากซองไหนนะค่ะ